ทางด้านของทายาทของคณะราชก็มีการรวมตัวกันไปทำบุญ
รำลึกนะครับ ยี่สิบสี่ มิถุนายน วันเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ
ที่วัดพระศรีวัดพระศรีมหาธาตุที่บางเขนครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะกลุ่มประชาธิปไตยใหม่
ก่อนที่จะถูกตำรวจควบคุมตัวไปค่ะ ทายาทคณะราษฎรนะคะนำโดยพันตรีพุทธินาถ
พหลพลพยุหเสนา บุตรชายของพระยาพหลพลพยุหเสนา
นางรัชนีบูลพิบูลสงครามบุตรสาวจอมพลปพิบูลสงคราม
นางสุดาพนมยง นางดุษฎีพนมยง และนางวานีพนมยง
ซึ่งเป็นบุตรสาวของนายปรีดีพนมยงค์พร้อมด้วยญาติเดินทางนะคะ
มากราบอัฐิของคณราชภายในองค์เจดีวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
พร้อมทำบุญถวายสังขทานพระยี่สิบสี่รูปให้แก่บรรพบุรุษ
เพื่อที่จะรำลึกถึงเกียรติภูมิในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
จากระบอบสมบูรณายาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตยในวันที่ยี่สิบสี่
มิถุนายนปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ พันตรีพุทธินาถกล่าวว่า
ทายาทคณะราชทุกคนจะพร้อมใจกันร่วมแสดงความกตัญญูและทดแทนพระคุณพ่อแม่ที่เสียสละชีวิตทำงาน
เพื่อประเทศชาติและประชาชน พร้อมกลุ่มคณะราษฎรได้ปูทางมอบต้นไม้ประชาธิปไตยไว้ให้กับประเทศ
เป็นหน้าที่ของประชาชนที่จะทำให้ประชาธิปไตยเติบโต ทุกวันนี้สิ่งที่ทำให้ประชาธิปไตยต้องสะดุด
เพราะเกิดจากกิเลสความอยากและความไม่เท่าเทียมกันของสังคม
จึงขอฝากความหวังให้เยาวชนรุ่นหลังช่วยกันทำให้ประชาธิปไตยนั้นเบ่งบานตามเจตนารมณ์ของคณะราษฎรค่ะ
ทั้งนี้นะคะกลุ่มนักศึกษาประมาณ สิบ คนค่ะนำโดยนางสาวชนกนันท์รวงทรัพย์
เป็นแก่นำกลุ่มประชาธิปไตยใหม่และกลุ่มเสรีเกษตร
แจกเอกสารหนังสือพิมพ์ก้าวข้ามนะคะภายในและซึ่งภายในนั้นเป็นภาพ
แล้วก็ข้อความการทำกิจกรรมคัดค้านคอสช แจกให้กับประชาชนภายในบริเวณวัด
แต่ว่าถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่สั่งห้าม
ไม่ให้แจกเอกสารนี้และนำตัวไปที่สอนอบางเขนค่ะ
ขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า
ทุกฝ่ายต่างอยากเห็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์
โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังจะมีรัฐธรรมนูล
จึงอยากเห็นรัฐธรรมนูลที่เป็นประชาธิปไตย
และให้สิทธิเสรีภาพประชาชนอย่างเต็มที่
ซึ่งก็จะช่วยทำให้เกิดประชาธิปไตยเต็มใบ
เช่นเดียวกับกรณีการออกเสียงประชามติ
ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ควรกำหนดกติกาที่ชัดเจน
มีความเป็นกลางเสมอภาคโดยเปิดให้ทุกฝ่าย
ทั้งที่รับและไม่รับร่างรัฐธรรมนูลได้แสดงความคิดเห็น
ซึ่งจะทำให้การออกเสียงประชามติครั้งนี้
เป็นที่ยอมรับของสังคมค่ะ